คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งอาชีพที่ใกล้ชิดกับประชาชนและทำงานสนองพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คืออาชีพนักการเมือง

นักการเมืองเป็นตัวแทนของประชาชนทำงานเพื่อ ประชาชนนะคะ อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยได้ไปพูดคุยกับคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลซึ่งเป็นนักการเมือง

ยังจำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้สมัยที่ตัวเองยังคงดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่นะคะ
ลองไปฟังการบอกเล่าถึงความรู้สึกนี้จากคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลค่ะ
ผมได้มีโอกาสทำงานสนอง พระราชดำริของพระองค์
เมื่อตอนตามท่านพระท่านบรรหารศิลปอาชา

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

เรื่องน้ำจืดกับน้ำเค็ม
มันทำให้พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ติดกับน้ำจืด
แล้วถูกน้ำน้ำเค็มลุกขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นน้ำก่อยเนี่ย

พระองค์ก็ต้องทรงมองไปว่าถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปเนี่ย
พี่น้องประชาชนคงอยู่ยากลำบาก ก็เลยจึงมีพระราชดำริในการที่จะสร้างเขื่อน
ปากพนังขึ้นมา เพื่อที่จะ แบ่งป้องกันไม่ให้น้ำทะเลหนุนเข้ามากลายเป็นน้ำกร่อย
แล้วก็พื้นที่ที่เป็นน้ำจืดเนี่ย
ก็จะได้ไม่รับผลกระทบทางระบบนิเวศ

และมันอยู่ที่ตัวคนที่เป็นผู้แทนรัศดร

แล้วนำเสนอแล้วรัฐบาลสนใจมากน้อยแค่ไหน

เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีโครงการในพระราชดำริ
หลายโครงการที่ผู้คนก็ถามแบบนี้

เมื่อครั้งที่ผมดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วย

จัดการแข่งขันกีฬาเฟสปิกเกม
ซึ่งการแข่งขันกีฬาเฟสปิกเกมนี้
เป็นการแข่งขันกีฬาที่ต่อเนื่องมาจากเอเชียนเกม
ประเทศไหนที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม
ประเทศนั้นจะต้องเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเฟสปิกเกมด้วย
กีฬาเอเชียนเกมคือกีฬาของของคนปกติ
ที่เปิดการแข่งขันทั่วไปอย่างที่พวกเราได้รับรู้
แต่ส่วนกีฬาเฟสปิกเกมนั้นเป็นกีฬาที่ให้โอกาสกับคนพิการ
คนพิการจะมาแข่งกีฬาโดยใช้สนามกีฬาที่แข่งเอเชียนเกมนี่แหละ
เป็นสนามแข่งขันและกีฬาลักษณะกีฬาประเภทก็เหมือนกัน
ในเรื่องนี้ก่อนการแข่งขันไม่นานได้กราบบังคมทูลพระองค์
ที่จะให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดและปิดกีฬาเฟสปิกเกม
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบ
หลังจากเอเชียนเกม สี่สิบ หรือ สี่สิบเอ็ด ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ตรง สอง ปีนี้แน่นอน
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปรับไฟพระราชทาน
เพื่อที่จะนำมาจุดในพิธีเปิดเฟสปิกเกม
พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินทรงมีพระราชปฏิสันถาน
กับข้าราชการและบุคคลที่มาเข้าเฝ้าในวันนั้น
เมื่อมาถึงตรงหน้าผมซึ่งประเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับ
และพระองค์ก็ ทรงมีพระสวน ให้กับผม นะครับ

ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยเขาผูกไทอีกอย่างหนึ่ง

นี่เป็นเน็กไทของที่ระลึก
ในการแข่งขันกีฬาเฟสปิกเกมกีฬาคนพิการครั้งนี้
พระองค์ก็เลยหยุดแล้วก็ตัดกับผม หลายนาที
ว่าคนพิการพวกนี้ไม่ใช่เป็นคนที่น่าสงสารนะ
พวกนี้เป็นคนที่ขาดโอกาส

ว่า นักกีฬาคนพิการเนี่ย ไม่ได้มีศักยภาพด้อยกว่าคนปกติเลย
แถมได้รับรางวัลเหรียญทองเนี่ยมากกว่านักกีฬาปกติอีก
ประเทศไทยรู้สึกจะได้ลำดับสองหรือลำดับสาม
ในในจำนวนกีฬาที่ชนะเลิศทั้งหมด
เริ่มแสดงให้เห็นว่าคนพิการไม่ใช่คนที่น่าสงสาร
คนพิการคือคนที่ต้องการโอกาสขอให้สังคมให้โอกาส
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและโอวาทที่พระองค์ทรงตรัสกับผมเนี่ย
หาที่ยืนให้คนพิการ ก้องหูอยู่
ผมก็นำเรื่องนี้มากราบ มากราบเรียนกับท่านบรรหารศิลปอาชาและคุณาที่ให้ความสนใจคนพิการ
เราก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ เราต้องหาที่ยืนให้กับคนพิการ
เราจึงจัดโครงการอย่างต่อเนื่องสถานที่ราชการ
คุณต้องมีวีลแชร์คุณต้องมีทางลาดเพื่อคนพิการที่ติดวีลแชร์

แล้วก็ประกาศเลยว่าสวนสาธารณะหรือที่สาธารณะอื่นๆ
แม้แต่กระทั่งรถเมย์ที่จะขึ้นควรจะต้องให้โอกาสคนพิการ
แล้วก็ประกาศเป็นนโยบายทางการศึกษาเลยว่า
คนพิการทุกคนอยากเรียนต้องได้เรียน
สถานที่ราชการหรือรัฐวิสาหกิจอย่างน้อย
คุณต้องรับคนพิการเข้ามาทำงานบ้าง

จึงเป็นที่มาว่าเริ่มมีพวกคนพิการ
เข้ามาทำงานในส่วนราชการ
เริ่มมีทางลาดเริ่มมีทางขึ้น

มันต้องใช้ความมุ่งมั่นใช้ความมานะพยายาม

ภาพที่ติดอยู่ตามผนังบ้านทุกบ้านเนี่ยมีความหมาย
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่คนที่รุ่นเก่าเนี่ย

ลองไปถามดูสิว่าติดภาพนี้เพื่ออะไร
ทุกคนมีความหมายทางนั้นแม้กระทั่งรูปของคนในครอบครัว
รูปของตัวเองเมื่อตอนทำงานสำคัญ
ก็เพื่อต้องการที่จะบอกตัวเองให้รู้ว่า
ภาพนี้ติดมีเหตุมีผลอะไร
ผมถึงอยากจะให้เด็กๆเนี่ย ต้องถาม
เห็นภาพติดเนี่ยทำไมถึงต้องติด
และทำไมภาพนั้นยังนอกจากติดอยู่ในฝาบ้านแล้ว
พูดง่ายๆก็คือยังติดอยู่ในใจคน
ทำไมเวลา ใครจาบจ้วงหรือเวลาใครแตะ
ในทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยจะเห็นเลยสังคมไทยจะลุกฮือขึ้นมา
แล้วก็ไม่ยอมปกป้องพระองค์
นี่คือสิ่งที่เด็กรุ่นหลังจะต้องถามตัวเองว่าทำไม
โปรดติดตามตอนต่อไป